คุณผู้ชมค่ะที่สุดแล้วธรรมะก็ย่อมชนะอาธรรมนะคะ
ไปไม่รอดจริงจริงด้วยจับแล้วนะคะโจรหมวกกันน็อกสีชมพู
แย่งปืนรอปภมาแล้วก็ใช้ปืนเนี่ย
จี้ชิงเงินธนาคารย่านทุ่งครุ ช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจตามไปค้นบ้านแล้วก็ไปรวบตัวมาได้นะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุค่ะเนี่ยวงกลมสีแดงมาแล้วนะ
เดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะคะ เนี่ยจับพฤติกรรมได้หมดเลยค่ะ
สะพายเป้สีดำมาเดินมาจากลานจอดรถด้านข้าง
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่อยลำดับภาพไปนะคะ
ดิฉันก็เล่าไปด้วย หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในธนาคาร
ปลีไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารเลยค่ะนี่เห็นไหมนี่ไง
วกกระน็อกสีชมพูไหมสีชมพูนะ เปิดลิ้นชักค่ะ
แล้วหยิบเงินสดไปใส่เป้แล้วจากนั้นรีบออกจากธนาคาร
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ
สิบสอง มกราคม ภายในห้างเทสโกโลตัสถนนประชาอุทิศ
เขตทุ่งครุเงินที่คนร้ายได้ไปเนี่ยตอนนี้ตัวเลขมันยังสับสนอยู่นะคะ
เอาความชัดเจนช่วงบ่ายวันนี้เพราะว่าพบตรจะแถลงปิดคดีนี้
ด้วยตัวท่านเองนะคะบางข่าวก็บอกว่าห้าแสนบางข่าวก็บอกว่าแปดแสน
แต่นั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือจับได้แล้วค่ะ
ล่าสุดค่ะชุดสืบสวนตำรวจนครบานนะคะคุมตัวผู้ชาย
คนนี้เป็นชายต้องสงสัยเนี่ยค่ะอายุสามสิบปีพร้อมกับแฟนสาว
แฟนสาวเป็นลูกสาวของตำรวจจราจรด้วยนะ
มาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจนครบานพร้อมกับไปตรวจค้นบ้าน
ลาดกระบังไปหาหลักฐานที่เชื่อมโยงเบื้องต้น
พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ท่านเองก็ให้ความสนใจคดีนี้เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวท่านเองเลย
มีรายงานข่าวนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ย
ฝ่ายชายให้การยอมรับสารภาพและบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลหาความเชื่อมโยง
โดยเฉพาะเงินเงินหายไปไหนเงินที่ไปขโมยเข้ามาไปจี้ไปปล้นเข้ามาเนี่ย
เอาไปไหนเอาไปทำอะไร ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะ
สายบ่ายนี่แหละจะมีการแถลงข่าวที่สนทุ่งครุ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะมาแถลงปิดคดีด้วยตัวท่านเองนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติมทันทีค่ะ ค่ะ